สวยทั้งนั้นไม่รู้จะเก็บหัวไหนก่อนดีเลย
วันนี้พาคุณผู้ชมอยู่นอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ
ไม่เคยเข้าออฟฟิศเลยนะคะจริงไม่ได้ขี้เกียจค่ะ
แต่ว่าเป็นงานที่ต้องอยู่ฟิลอยู่ข้างนอกนะคะวันนี้อยู่ที่ภูทับเบิกค่ะ
มาเก็บกะหล่ำปลี อากาศเย็นเย็นสบายสบายอยากให้คุณผู้ชมมาได้มาท่องเที่ยวนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่ามามากๆเลยภูทับเบิกเนี่ยถือว่าอยู่ทางตอนบนของ
ประเทศนะอยู่แถวแถวภูทับเบิกอยู่เพชรบูรณ์อยู่แถวๆนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่วงนี้ยังคงมีความเย็นแต่เป็นช่วงดึกจนถึงช่วงเช้านะคะ

เวลาอื่นมีฝนเข้ามาและเป็นฝนฟ้าขนองและมีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
ปัจจัยอากาศที่ทำให้เป็นแบบนี้

สัปดาห์นี้นะ จันทร์อังคารพุธกลับมาอีกรอบค่ะ

พอมาถึงพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
มาเจอกับความชื้นที่อยู่แถวนี้
กลายเป็นฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงค่ะ
และทำให้สัปดาห์นี้นะฝนที่จะเกิดขึ้นถือว่าเป็นฝนสั่งลาในช่วงฤดูฝนนะคะ
ช่วงเช้าเมฆอาจจะยังไม่ก่อตัวชัดเจน
ฝนจะเริ่มมาช่วงบ่ายเป็นต้นไปค่ะเห็นไหมคะ
กลุ่มเมฆฝนเกือบทั่วไทยเลยยกเว้นพื้นที่ภาคอีสานเล็กน้อยนะคะ
นอกนั้นเกิดฝนทั้งหมดเลยบ่ายจนถึงค่ำ
หลังจากนั้นฝนหายไปแล้วกลับมาตกอีกครั้งในช่วงกลางคืนค่ะ
แถวแถวภาคอีสานเด้อระมัดระวังนะเด้อจ้า
ส่วนเรื่องของคลื่นนะคะอันดามันกลับมาน่าจับตาอีกรอบ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนทะเลอ่าวไทยตรงนี้นะคะจุดที่มีฝนก็อาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เรื่องของอุณหภูมิดึกจนถึงช่วงเช้าภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยเย็น
แต่ว่าหลังจากนั้นนะพื้นที่อื่นช่วงที่รอฝนมานะคะ
ช่วงเที่ยงค่ะร้อนอบอ้าวเลยแต่พอฝนมาแล้วก็สบายขึ้นค่ะ